สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐจอบประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับวันนี้พุธที่ยี่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับที่จังหวัดชลบุรีมีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังจะจอดรถยนต์ที่หน้าร้านขายวัสดุตกแต่งบ้านนะครับระหว่างนั้นมีรถจักรยานยนต์ขี่สวนมา

ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์คันหนึ่งล้มอยู่
สภาพด้านหน้าพังเสียหายเช่นกัน

คนขับรถเก๋งระบุว่าก่อนเกิดเหตุ

บริเวณหน้าร้านขายวัสดุตกแต่งบ้าน
แต่ระหว่างนั้นมีรถจักรยานยนต์

จึงตัดสินใจเหยียบคันเร่งรีบเข้าไปจอด
ลานจอดรถด้วยความตกใจ

ทำให้รถพุ่งเข้าไปชนหน้าร้านพังเสียหาย

ขับย้อนสอนมาช่องทางด้านขวาด้วยความเร็ว

เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมา

ผู้โพสต์เพิ่งกลับมาจากไปส่งคนไข้

แต่พอมาถึงหน้ากองพลทหารราบที่เจ็ด

ไม่เช่นนั้นอาจเกิดอุบัติเหตุขึ้น

ตะบนบางสมัครอำเภอบางประกง
ทำให้ส่วนหัวของรถพังยับเยิน
ซึ่งที่เกิดเหตุพบนายอาวุธเดชวิเศษ
อายุสามสิบหกปีได้รับบาดเจ็บ
เด็นออกมาด้านนอกแล้วถูกรถสิบล้อทับ

พลเมืองดีจึงช่วยกันนำตัวขึ้นมา

ได้ขอให้เพื่อนที่เพิ่งรู้จักกันสองวัน

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักตกข้างทาง

และในคูน้ำแต่ก็ไม่พบตัว

ก่อนที่จะเสียหลักตกร่องน้ำกลางถนน

ซึ่งหลังเกิดเหตุคนขับได้ทิ้งรถแล้ว

แต่ผมอยู่คู่ขนานเขามาจากเลนนู้น เขามาเร็วไหมพี่
เร็วเร็วมากด้วย หลับ คุณหลับสภาพเนี้ยพอเขาลงมาแล้วเขาฟาดเสาแล้วเขาเด้งกลับไป เหมือนจะหลับใช่ไหม
กู้ภัยเร่งนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล

มาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมาย
กู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บสามคน

ยวขวาเพื่อเข้าซอยไปตกปลา แต่จู่ๆก็ถูกรถจักรยานยนต์ของสองแม่ลูก ชนจนได้รับบาดเจ็บ เจ้าหน้าที่เตรียมสอบปากคำผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่าย เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง